มามา จะเจ็บด้วยนะพี่ใจเย็นครับ พี่พี่ใจเย็น
มาดิ มา พี่ขออีกเลย ถอย
อย่าถือโต๊ะเลย พี่พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละครับ
ชุนละมุนปลาแก้วใส่กันเละเทะกาดก็ต้องมาห้าม
และอย่างที่บอกครับกาดโดนแทงที่ท้องแต่เคราะห์ดีครับ
เจ็บแค่เล็กน้อยเหตุเกิดที่ผับแห่งหนึ่งครับ
แถวแม่โจ้ตะบนหนองหานครับก่อนเกิดเหตุลูกค้าโต๊ะหนึ่งเนี่ย
มาฉลองวันเกิดกันสนุกแชร์เอาเค้กป้ายกันเอาเค้กป้ายกัน
นายมานะอายุสามสิบห้าผู้ก่อเหตุไปพูดจากระทบกระทั่งโต๊ะข้าง
เรื่องราวเป็นแบบนี้นะเขาเล่ามาจนมีเรื่องกัน
คุณมานะเนี่ยเป็นคนเปิดเขาก่อนครับ
แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยบานปลายชุลมุนวุ่นวายต่อยตีกันหลายคู่เลย
จนกาดเข้ามาห้าม ไปสอบถามนายพงศธรมั่งกาดที่ได้รับบาดเจ็บเขา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนได้ร้านเปิดไฟแล้วพี่
ให้ลูกค้าทยอยออกทยอยออกโต๊ะของผู้ก่อเหตุเมาหนักเลยพี่
แล้วไปหาเรื่องโต๊ะข้างต่อยตีกันเขาก็ต้องเข้าห้ามเป็นหน้าที่ของเขา
แต่ถูกนายมานะเนี่ยชักมีดครับแล้วยื้อแย่งมีดกันจนมาถูกบริเวณท้องของเขา
เพราะดีครับโดนแค่สักถากได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนี่ฮะ
ตำรวจสายตรวจเข้ามาจับนายมานะนะครับไปกับมีดปลายแหลมยาวประมาณห้านิ้ว
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็พกมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
โทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ผู้ก่อเหตุได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปนะครับในวงเงิน สองหมื่น บาทครับ